เอาคนนี้ของดิฉันแซ่บซีดอย่างกับ

คุณอนันดาเอฟริงแฮมคุณผู้ชมขาเข้ามาถ่ายคลิปโชว์

อันนี้ให้ลุ้นให้ลุ้นก่อนนะ ลุ้น เดี๋ยว
บ้านผมนะก็ไม่เคยจะเหงาเลยเพราะว่า
มีแขกมาเยี่ยมทุกวันมากันเพียบเลย
แม่ สวัสดีครับ
แม่ สวัสดีครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ้านคนหรือบ้านกิ้งกือวะเนี่ย
แล้วคือประเด็นคือถ่ายคลิปชวนไปดูกิ้งกือ
แล้วตัวเองเนี่ยนุ่งผ้าขนหนูเดี๋ยวก็เออ

พ่อกิ้งกืออันนั้นไม่ใช่กิ้งกือ

ตากพงตากผ้ากิ้งกือก็ไปขึ้นในผ้าเขาไง

เขาบอกว่าไม่ใช่อาการตาลูกวาวที่เห็นแบบว่าแผงอกอนันดานะคุณผู้ชม
แต่เนี่ยเขาอัดคลิปโชว์กองทัพกิ้งกือตัวเป็นบุกบ้าน

แต่ที่บอกว่าเกิดอาการตาลุกวาวนะครับ

เราก็สอดสายสายตาหา ฉันไม่สอดเลยจริง
ว่ามีกิ๊กอะไรอยู่ในบ้านหรือเปล่านะคุณผู้ชม

วับแวมให้ลุ้นกันเบากับผ้าขนหนู

อย่างเรานะคะก็ต้องบอกว่า

ใช่ถ้าเจอกิ้งกือเป็นไงกรี๊ดเลย

มาสักสิบตัวยี่สิบตัวดิฉันยินดีจะไปกวาดบ้านให้

ดิฉันขอเป็นกิ้งกือแทนแล้วกัน จะได้ เข้าไป อยู่ในอ นันดา ถ้าเป็น กิ้งกือฉันว่าอ นัน ดาเหยียบเหยียบคุณแน่ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิง
ไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณ
จะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป